วันนี้เป็นวันที่ดวงอาทิตย์จะมาตั้งฉาก
เหนือพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ตกใจนะครับวันนี้เนี่ยนะครับคงต้อง ติดตามดูในช่วงสายวันนี้
ว่าจะมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้น

ถ้าหากมีเมฆมีฝนมีลมเคลื่อนที่ผ่าน
ก็สามารถให้จะดับอุณหภูมิความร้อนได้
แต่มีข่าวดีหลังจากวันนี้
ก็คือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
มีโอกาสที่จะมีฝนตกในหลายที่

ปัจจัยเกิดจากอะไรที่สำคัญ
ฝนที่มาเนี่ยนะครับมาพร้อมกับพายุฤดูร้อน
มาแน่นอนนะครับลมกระโชกแรงลูกเห็บตกยังมีโอกาสเกิดอยู่
มีพื้นที่ไหนบ้างต้องระวังวันนี้เราจะมาติดตามกัน
ค่ะเชิญคุณคุปตนันเลยค่ะ ครับผมคุณผู้ชมครับ
อย่างที่บอกไปเลยครับว่าวันนี้เป็นวันที่มีปรากฏการณ์หนึ่ง
จะเกิดขึ้นกับพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับก็คือปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉาก
ฟังแบบนี้อย่าเพิ่งตกออกตกใจนะครับปรากฏการณ์นี้เองเกิดขึ้นกับเมืองไทย
หนึ่งปีสองครั้งนะครับครั้งแรกก็คือครั้งนี้ตั้งแต่เดือนเมษายนไป
จนถึงเดือนพฤษภาคมอีกหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ
ก็จะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนกันยายน
ครั้งที่สองเกิดขึ้นในหน้าฝนนะครับดังนั้นเรื่องของอุณหภูมิความร้อนจึง
ไม่มีผลกับเมืองไทยเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่ามีทั้งฝนมีทั้งกลุ่มก้อนเมฆ
บังแสงอาทิตย์ไว้แต่ว่าวันนี้เองเลยครับน่าจับตามองเลยทีเดียว
เพราะว่าท้องฟ้าวันนี้ถ้าหากปลอดโปร่งท้องฟ้าเปิดก็อาจจะทำให้อุณหภูมินั้น
ค่อนข้างที่จะร้อนกว่าวันอื่นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
โดยจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับวันนี้ครับปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉากนั้น
จะเกิดขึ้นกับพื้นที่กรุงเทพมหานคร สิบสองนาฬิกาสิบหกนาที
นั่นก็หมายความว่าในระยะเวลาดังกล่าว
ถ้าหากคุณผู้ชมไปยืนอยู่กลางแดด
รังสีความร้อนต่างรวมไปถึงแสงแดด
ก็จะส่งตรงมายังวัตถุที่อยู่บนพื้นผิว
ก็จะทำให้ วัตถุที่อยู่บนพื้นผิวนั้นได้รับอุณหภูมิความร้อนได้รับพลังงานต่าง
ครบทุกองศาและที่สำคัญก็จะไม่เห็นเงาของตัวเองนะครับ
เพราะว่าเงาของวัตถุก็จะถูกบดบังด้วยวัตถุนั่นเอง

จากการตรวจสอบวันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
จะสังเกตว่าท้องฟ้าค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งเลยทีเดียวนะครับ
อุณหภูมินั้นสามารถที่จะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียต
หลังจากนี้อุณหภูมิจะลดลง
เพราะว่าหลังจากนี้จะมีโอกาสเกิดฝนเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

โอกาสเกิดฝนจะเยอะหน่อยนะครับตั้งแต่วันศุกร์เป็นต้นไปที่เป็นแบบนี้

เข้ามามีบทบาทต่อลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรา

อย่างแรกครับปัจจัยที่ทำให้เกิดอุณหภูมิความร้อนยังคงอยู่นะครับ
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูบริเวณตอนกลางของประเทศ

สังเกตว่าอุณหภูมิบริเวณดังกล่าวนั้นค่อนข้างที่จะสูงกว่าพื้นที่อื่นๆ
วันนี้คาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นอาจจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม องศาเซลเซียต
ในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงเป็นต้นไปครับ
วันพรุ่งนี้ครับคาดการณ์ว่าอาจจะทะลุ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนที่หลังจากนั้นอุณหภูมิจะค่อยลดต่ำลง

เนื่องจากบริเวณดังกล่าวนั้นยังคงถูกปกกลุ่มไปด้วย

กลุ่มบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางอย่างต่อเนื่อง
จึงทำให้ภาพรวมทั่วไปอากาศร้อนถึงร้อนจัด
ร้อนจัดก็คืออุณหภูมิมากกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียต

เป็นต้นไปมีโอกาสเกิดฝนในหลายพื้นที่
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนก็คือความชื้น

ทิศทางแรกก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้อ่าวไทย
ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง

ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีโอกาสเกิดฝนถ้าหากความชื้นเพียงพอ
พัดเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทย
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน

ก็จะสามารถก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนเกิดขึ้นได้
และที่สำคัญครับมีการคาดการณ์นะครับว่า
ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ไปจนถึง ยี่สิบ
จะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผลลงมาเนี่ยนะครับ
แต่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
อากาศเย็นที่แผลลงมามาเจอกับอากาศร้อนที่ปกกลุ่มอยู่แต่เดิม
ก็จะทำให้เกิดความแปรปวนลักษณะอากาศเกิดขึ้น
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นอกจากจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองแล้ว
ยังทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ
มีหลายพื้นที่เลยทีเดียวที่ต้องเฝ้าระวังในบริเวณตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลาง
มีพื้นที่ไหนบ้างอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันดีๆ
เพราะว่าสร้างความเสียหายหนักในหลายพื้นที่เหลือเกิน

จังหวัดเชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับ
ภาคอีสานนะครับที่จะบริเวณจังหวัดเลยอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครชัยภูมินครราชสีมา
ส่วนบริเวณตอนกลางในบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจังหวัดสระแก้ว
นี่คือพื้นที่เสี่ยงนะครับที่อาจจะเจอกับพายุฤดูร้อนในระยะนี้
มาดูสถานการณ์ฝนวันนี้กันนะครับจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีเขียว
พื้นที่เหล่านี้คือพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนเราจะคำนวณตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันอาทิตย์นะครับ
สังเกตว่าวันนี้เองเน้นนะครับในบริเวณฝั่งตะวันตกนะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนเป็นแบบนี้ต่อเนื่อง สองสาม วันนะครับ
เราจะเริ่มเห็นฝนชัดเจนนะครับในช่วงวันศุกร์
สังเกตว่ากลุ่มฝนช่วงวันศุกร์ช่วงค่ำเนี่ยนะครับ
เริ่มปกกลุ่มในหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณตอนบน
วันเสาร์นะครับวันอาทิตย์ก็จะเริ่มเยอะมากขึ้น
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานดังนั้นสุดสัปดาห์นี้
อาจจะต้องเตรียมตัวกันหน่อยนะครับเพราะว่าหลายพื้นที่มีโอกาสเกิดฝน

เดี๋ยวเรามาคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีกันนะครับ
วันนี้กลุ่มฝนเริ่มมีการก่อตัวขึ้น
บริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
มีปล่อยบ้างนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
หลังจากนั้นช่วงเย็นกลุ่มฝนนั้นไปเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ส่วนช่วงหัวค่ำนะครับกลุ่มฝนนั้นไปตกแถวบริเวณจังหวัดนครราชสีมาสุรินทร์ร้อยเอ็ดมุกดาหาร
ฝนที่ตกมานะครับตกมาประมาณน้อยตกแบบมาไวไปไวครับแต่ว่ามาพร้อมกับลมกระโชกแรงบางพื้นที่มีโอกาสเกิดลูกเห็บเกิดขึ้น
นี่คือฝนบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางครับส่วนตอนล่างนั้นยังคงไว้วางใจไม่ได้
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันนะครับจากการตรวจสอบเพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณตอนกลางครับแถวบริเวณจังหวัดระนองพังงากระบี่รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดสตูลด้วย
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เป็นต้นไป
พื้นที่นั้นยังคงอยู่ในพื้นที่เฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อน
ยังก็ติดตามประกาศเตือนจากทางราชการด้วย
นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ตอนนี้ผมคุปตันนันวิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป